อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์อุกอาจเหมือนกันค่ะ บุกเข้ามาถึงในบ้านเลย แล้วก็มายิงผู้ชายวัย สี่สิบ ปีคนนี้เสียชีวิต ทีนี้ค่ะตำรวจอยู่ระหว่างตามอยู่นะ ว่ามาจากเหตุอะไรกันแน่คนร้ายถึงมาก่อเหตุที่บ้านหลังนี้เลยค่ะคุณ ผู้ชม ซึ่งกว่าเขาจะไปเจอศพเนี่ยเจอศพเมื่อวานตอนเช้า แต่ว่ามาก่อเหตุตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วตำรวจสภโอ้โหครับ.วังวิเศษที่จังหวัดตรังเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบ พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัยนี่ค่ะ เจอศพผู้ชายโดนยิงเสีย
เป็นไฟฉายคาดหัวนะตกอยู่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะไปถามพยานพยานอยู่บ้านใกล้กับบ้านหลังนี้เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สิบหกก็คือวันอาทิตย์สักช่วงสองทุ่ม
ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็อยู่ในบ้านของเขานะ
ได้ยินเสียงเหมือนกับปืนดังที่บ้านของนายก้อยนี่แหละ
ดังมาสองครั้งปั้งปั้งไม่กล้าไม่กล้าจะออกมาดู
พอเช้าวันรุ่งขึ้นเช้าวันจันทร์ตอนตีห้า
ออกมาดูอ้าวในก้อยเสียชีวิตอยู่ตรงหลังบ้านแล้ว
แล้วทีนี้สาเหตุเนี่ยการก่อเหตุคืออะไรคนที่มาก่อเหตุคือใคร
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลพยาหลักฐานต่าง
แล้วก็จะเชิญคนใกล้ชิดกับนายก้อยไปสอบปากคำ
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบสวนตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คือที่บ้านนี้ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดด้วยไง
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีกล้องวงจรปิดอย่างน้อยก็จะเป็นหลักฐานได้
เดี๋ยวตำรวจต้องไปตามหากล้องวงจรปิดในจุดอื่น
ว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุได้ยังไงด้วยนะคะ ครับ